ในช่วงที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานและก็กลุ่มจิตอาสา
ได้นำอาหารและน้ำดื่มจำนวนมากนะครับ

แต่ว่ามาถึงตอนนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาที่สำคัญ

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รวมถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แก้ปัญหานี้นะครับ
โดยผลจากการจัดเก็บขยะที่ท้องสนามหลวง
แล้วก็บริเวณโดยรอบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม
มีขยะสะสมอยู่ถึง เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน

ก็ได้กล่าวถึงการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม
บริเวณสนามหลวงว่าในแต่ละวันก็จะมีหน่วยงานต่าง
นำอาหารและน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้แก่ประชาชน

ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
หลวงราชการที่ เก้า อย่างต่อเนื่อง

ต้องมีจิตอาสามาคอยให้คำแนะนำในการคัดแยกขยะ
เพื่อง่ายต่อการกำจัดขยะ
ผมเชื่อว่าอีกไม่นาน
พี่น้องประชาชนชาวไทยก็จะเริ่มคุ้นกับการคัดแยกขยะ
เพราะว่าพวกจิตอาสาเนี่ยจะยืนอยู่

ทั้งวันเลยนะครับทั้งวันทั้งคืน
เพื่อเพื่อแนะนำพี่น้องประชาชนให้
พอเริ่มคัดแยกขยะเป็นต่อไปเนี่ย

แล้วก็เรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับ
จากข้อมูลของกทมพบปริมาณขยะมีจำนวนเฉลี่ยถึงวันละ เจ็ดสิบหก ตันนะครับ
แบ่งเป็นขยะเศษอาหารเฉลี่ยวันละ สามสิบสอง ตัน
ขยะรีไซเคิลเฉลี่ยวันละ สี่สิบห้า ตัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะประเภทโฟมนั้นมีจำนวนเฉลี่ยวันละ ห้า ตัน
ซึ่งยอดการใช้พัชนะโฟมจากหน่วยงานที่มาตั้งโรงครัวและแจกจ่ายอาหารที่ลงทะเบียน
กับกองกลางของกรุงเทพมหานคร มีจำนวน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ใบ
ล่าสุดผลการจัดการขยะของสำนักสิ่งแวดล้อมในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
มีจำนวนขยะ แปดสิบสาม ตัน รวมปริมาณขยะสะสมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน
ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นเฉลี่ยวันละ เจ็ดสิบเจ็ด ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสาม
รองลงมาก็เป็นขยะเศษอาหารประมาณร้อยละสามสิบ
แต่ข้อมูลรายวันกลับพบว่าขยะเศษอาหารตอนนี้มีแนวโน้มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
จากการเก็บตัวอย่างวันแรกคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม มีขยะเศษอาหารอยู่ถึงร้อยละ
แต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมมีขยะเศษอาหารลดลงเหลือร้อยละยี่สิบสี่
ในทางกลับกันขยะประเภทโฟมมีแนวโน้มสูงขึ้นเป็นร้อยละหก
ส่วนขยะทั่วไปมีค่าเฉลี่ยประมาณร้อยละ สิบแปด
ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะมูลฝอยทั้ง สาม หน่วยงาน
ร่วมกันเปิดศูนย์ประสานงานอาสาสมัครทำดีเพื่อพ่อ
ภายในห้องประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพื่อเป็นจิตอาสาในการบำเพ็ญประโยชน์บริเวณท้องสนามหลวง
ปัจจุบันก็มีผู้มาลงทะเบียนเป็นอาสาสมัคร หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน
มีจิตอาสาแยกขยะ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ คน
โดยได้ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เดินหน้าแก้ไขปัญหาการให้อาสาสมัครกลุ่มนี้ช่วยกันคัดแยกขยะ
เพื่อรีไซเคิลกลับไปใช้ใหม่ซึ่งก็จะช่วยลดปริมาณขยะ
รวมถึงสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนครับ